โปรดติดตามตอนต่อไป
เหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดขึ้น สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพัน
นายดรุเดชสุขมากหรือช้างอายุสิบเจ็ดปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า
ถูกคนร้ายแทงเสียชีวิตในสวนสาธารณะ

ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ตามร่างกายถูกมีดแทงพลุนยี่สิบสี่แผล
ก่อนหน้านี้นายดรุเดชถูกวัยรุ่นชายสองคนไล่ทำร้าย
แล้วใช้มีดไล่แทงมาจากหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดที่พบศพสองร้อยเมตร
จึงวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าไปในสวนสาธารณะแห่งนี้
แม้ช่วงที่เกิดเหตุแฟนสาวของนายนรุเดช

และอ้อนวอนขอให้คนร้ายไว้ชีวิต

และโทรศัพท์มือถือหลบหนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แม่ของนายดรุเดช

พร้อมคุกเข่าเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของลูกชาย
ที่นอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณะแห่งนี้
เหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่โด่งดังที่สุดของประเทศไทย

ตำรวจสภ.เมืองตรังต้องทำงานอย่างหนัก
ลงพื้นที่ปลูกผมไล่ล่าคนร้าย

ก็สามารถจับกลุ่มนายธีรศักดิ์หลงจี้หรือมิก

พร้อมด้วยหลักฐานที่มัดตัวคือมีดยาวสามนิ้วที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก่อนตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันชิงทรัพย์
แม้ในการสอบสวนชั้นต้นมิกจะปฏิเสธข้อกล่าวหา
แต่สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต
รวมถึงในชั้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา
พิพากษายืนเป็นผลให้คดีถึงที่สุด
จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมพบว่า
นักโทษชายมิกเคยถูกจับกุมมาแล้วหลายครั้ง
ในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธปืน
รวมถึงอาจมีความเชื่อมโยงกับคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น
กระทั่ง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเบิกตัวนักโทษชายมิก
จากแดนที่คุมขังภายในเรือนจำกลางบางขวาง

จากนั้นเจ้าหน้าที่เปิดโอกาสให้นักโทษชายมิก

โดยมีเนื้อหาเป็นการสั่งลา

ขอให้กลับมาเกิดในครอบครัวนี้อีก
ส่วนเมนูสุดท้ายที่เขาได้กินคือ

จบจนนาทีสุดท้ายของชีวิตนักโทษชายมิก
เจ้าหน้าที่ได้ทำหน้าที่เพชรฆาต
ด้วยการพาเข้าไปภายในห้องที่เตรียมไว้
แล้วฉีดยาเข้าเส้นเลือดสามเข็ม
ทำให้ลมหายใจค่อยแผ่วลง

ถือเป็นการชดใช้กรรมที่ได้ก่อไว้
เหลือเพียงความโศกเศร้าและน้ำตาที่เอ่อท้น
เต็มหัวใจของคนในครอบครัว
ทุกคนยอมรับวิบากรรมที่เกิดขึ้นกับนักโทษชายมิก
พร้อมรับศพกลับไปทำพิธีทางศาสนา

ตะบนควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
การประหารชีวิตของนักโทษชายมิก
ถือเป็นการประหารนักโทษรายที่เจ็ด
และถือเป็นรายล่าสุดของประเทศไทย
ที่ถูกประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษเข้าร่างกาย